คุณผู้ชมคะเรื่องนี้คุณผู้ชมน่าจะเห็นกันไปแล้ว

ชื่นชมนักประดาน้ำที่เขาไปงมหา
งมหาแหวนทองคำ
จะแบบโอ้โหเปรียบเหมือนงมเข็มในมหาสมุทร

คือมีนักท่องเที่ยวเขาไปเที่ยวที่รีสอร์ทริมเขื่อนศรีนครินที่กาญจนบุรี

แต่มันเป็นแหวนที่มีคุณค่าทางใจเป็นเหมือนแหวนมั่น

ทีมข่าวของเราก็เลยเปิดใจนักประดาน้ำที่อยู่ในคลิปนะคะ
คุณเฉลิมพลหงโยนหรือคุณใหญ่อายุห้าสิบเจ็ดปี
ครูฝึกนักดำน้ำกู้ภัยหลักสูตรช่วยเหลือและค้นหาใต้น้ำ
ประธานสมาคมกู้ภัยทางน้ำกาญจนบุรีภาคเจ็ด
เจอแหวนนะคะโอ้โหที่งมลงไปคือเจอนะคะ
เก่งมากค่ะคุณใหญ่เล่าให้ฟังว่า
ช่วงเย็นยี่สิบมีนาคมได้รับแจ้งขอความช่วยเหลือ

ใช้เวลาเดินทางไปเขื่อนศรีนครินสองชั่วโมงกว่า
ฝนตกหนักด้วยอุปสรรคเยอะมาก
ตัวครูใหญ่กับทีมงานอีกสองคนเนี่ยค่ะก็ดำลงไป
ความลึก ยี่สิบห้า เมตร งมอยู่ชั่วโมงกว่า
สภาพใต้น้ำก็โอ้โหไหนจะโครนไหนจะรากไม้
ยากมากนะคะต้องขึ้นมาก่อนครั้งหนึ่งออกซิเจนใกล้หมด
ก็คุยกับเจ้าของแหวนทุกคนหมดหวังตอนแรกอะ
คิดว่าเออคงแบบไม่ได้แล้วแน่เลย
แต่สุดท้ายตัวนักประดาน้ำบอกว่าอย่าเพิ่งหมดหวังอย่าเพิ่งหมดหวัง
เดี๋ยวลงไปหาให้อีกรอบนึง แล้วเจอค่ะเจอจริง
ทางนักประดาน้ำก็ดีใจนะคะ
ที่สามารถช่วยเหลือเจ้าของแหวนอะเพราะว่าเขาบอกว่ามันมีคุณค่าทางใจกับ
เขามากงมไปจนเจอค่ะ ถามว่าตื่นเต้นไหมทุกครั้งที่เราภูมิใจมากกว่า เวลาเราส่งของให้เจ้าของเจ้าของบางคนน้ำตาไหลเลยนะ
ได้ของคืนแบบแทบจะไม่มีเปอร์เซ็นต์ที่ได้คืนนะ
ตกในเขื่อนครับแล้วมันเป็นมันมันเล็กด้วยฮะ
มันเล็กด้วยนะฮะซึ่งของเล็กอย่างเงี้ย
ไม่ได้ง่ายเลยทั้งที่รู้จุดตกก็ไม่ได้มาหาเจอนะครับ
เพราะฉะนั้นบางทีเราภาวนาให้เจอด้วย
ผมแล้วพอมาให้ทางเจ้าของขึ้นมานี่
เจ้าของตรงนั้นมีความรู้สึกไงครับ เจ้าของแทบจะร้องไห้ก็ดีใจ
ไม่คิดไม่คิดว่าจะได้คืนเพราะรอบแรกไม่เจอแล้วก็เหมือนจะหมดหวัง
โอ้โหคุณยายสุดยอดจริงแต่นี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะคะคุณผู้ชม
ในการงมหาของมีค่าในเขื่อนศรีนครินเคยงมหาสร้อยคอทองคำมาแล้วค่ะ
โอ้โหคือคนชื่นชมกันมากคือมันก็เสี่ยงอันตรายเนอะ
แต่ด้วยความที่นักประดาน้ำเขาก็อยากจะช่วยให้เต็มที่อะค่ะ
นี่ค่ะสร้อยคอทองคำคราวก่อนก็งมเจอ เก่งมาก โอ้โห
นี่ต้องลงไปลึกสุดเลยนะเนี่ย เก่งมากจริงเนี่ยเจอเห็นไหมคะ
แต่สุดท้ายเตือนนักท่องเที่ยวหน่อยดีกว่าค่ะครับ
เวลาไปเล่นน้ำทำกิจกรรมทางน้ำถอดก่อนดีไหมคะถอดของมีค่าเนอะ
แหวนสร้อยอะไรแบบนี้เก็บเอาไว้ในที่ที่ปลอดภัย
เพราะครั้งต่อไปก็ไม่ได้แน่ใจว่าจะเจอหรือเปล่า
คนเขาก็ชื่นชมเรื่องความซื่อสัตว์ด้วยใช่ไหมคือถ้าจะบอกว่าไม่เจอก็ได้
ใครจะไปรู้ว่าเจอหรือไม่เจอ ค่ะนะคะ ใช่ไหมฮะเนี่ยเขาโอ้โหซื่อสัตย์มากนะครับ สุดยอดจริงๆ